วัดครึ่งแบกครึ่งวัดครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกลับมากันครึ่งหนึ่ง
วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเก็บแล้วแล้วซื้อเหล้าครึ่งหนึ่ง
คนละครึ่งเด้อพรุ่งนี้เด้ออย่าลืมเด้อ
แปดร้อยดีใจหลายแปดร้อยแปดร้อยใส่สองเดือน
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
โครงการคนละครึ่งยังนะ ไม่ใช่วันนี้นะ
พรุ่งนี้หกโมงเช้าเจอกันนะคะ
วันนี้เนี่ยเตรียมตัวกับคำว่าคนละครึ่งเกี่ยวกับฝนก่อนละกันเนาะ
ก่อนที่เราจะใช้เงินกันพรุ่งนี้นะคะวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
วันนี้ฝนน่าจะหารครึ่งไปเลยจาก สองถึงสาม วันที่ผ่านมา
ฟ้าพักฝนเขาบอกขอพักหน่อยให้พระอาทิตย์ได้ทำงานหน่อยนะคะ
นี่ดูสิจากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะตอนตีห้าสี่สิบแปดนาทีสามสิบเก้าวินาที
เมฆฝนหายไปไหน ไม่ค่อยอยู่กันเลยนะคะ
วันนี้พักไงคะบอกไปแล้วว่าเขาพักเขาไม่มาทำงาน
แต่มีกลุ่มเมฆจางๆเท่านั้นเองนะคะณช่วงเวลานี้ที่แถวแถวภาคอีสานตอนล่าง
แหมคุณผู้ชมฝนก็หายไปไหนล่ะก็ร่องฝนเขาไม่อยู่ค่ะ
เขาขยับหายไปเอาหายไปไหนแล้วล่ะไม่เห็นมีร่องฝนเลย
เมื่อวานยังพาดผ่านทางตอนบนของประเทศไทยอยู่เลย
ร่องฝนไม่อยู่ฝนก็เลยไม่มีเป็นธรรมดานะคะ
แต่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เป็นลมมรสุมประจำฤดูกำลังแรงขึ้น
แต่กำลังแรงขึ้นแต่ไม่มีเพื่อนทำงานก็งั้นๆแหละค่ะ
แต่ก็ทำให้ฝนตกได้เหมือนกันนะคะแถวกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้
ฝนตกช่วงไหนบ้างเอาตรวจสอบกันหน่อย
เช้าเช้าไม่ค่อยมีเลยก็บอกแล้ววันนี้ซักผ้าหน่อยล้างรถหน่อย
ทำเนื้อทำหมูแดดเดียวกันหน่อยนะคะช่วงเช้าเช้าจนถึงเที่ยงเนี่ย
ฟ้าโปร่งโล่งสบายแดดดีดีค่ะแต่ช่วงสี่โมงเย็นเป็นต้นไป
เริ่มที่จะมีเมฆก่อตัวขึ้นมาบ้างแล้วเห็นไหมภาคตะวันออก
กรุงเทพและปริมณฑลฝั่งตะวันตกของประเทศไทยเยอะ
เยื้องไปทางภาคเหนือเล็กน้อยเนี่ยอาจจะเกิดฝนได้ช่วงเย็น
จนถึงค่ำกรุงเทพมีไงจนถึงประมาณสองทุ่มทีนี้คลื่นค่ะ
คลื่นสูงเพราะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ช่วงนี้กำลังแรง
เขาก็ทำงานพัดขึ้นไปพัดขึ้นไปแบบนี้ทำให้คลื่นจุดไหนที่มีฝนนะ
คลื่นในทะเลอันดามันอาจจะสูงได้ประมาณสองเมตร
ส่วนทะเลอ่าวไทยอ่านิดหน่อยนิดหน่อยค่ะคลื่นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
ประมาณหนึ่งเมตรแต่ถ้าจุดไหนมีฝนก็อาจจะสูงได้หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ช่วงเวลาที่ผ่านมาให้ได้พักหายใจหายคอบ้าง